พูดคุยกันครับเรื่องของสี่นักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนนะครับ
ยืนยันแล้วนะครับณวันนี้นะจากการประชุมทีมชาติเนี่ย
มีพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

ทีมชาติชุดต่างก็หารือร่วมกัน

คุณวิรัติชันพาณิชย์ที่สมาคมเนี่ย
เพิ่งแต่งตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาคนทางขวาเนี่ยครับ

อดีตก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของคุณ

แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยมาแล้วด้วย
บางช่วงในยุคดรีมทีมที่ประสบความสำเร็จ

อาเซียนคลับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้

ชนะทิพย์ธีรสินธีรทรแล้วก็กวิน

ก็ส่งผลกระทบในการแข่งขัน

แล้วนักเตะจะเหนื่อยด้วยเพราะว่าต้องบินไปบินกลับ
อันนั้นมันคือเคสที่เราเคยคุยกันใช่
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าต้องเรียกมาเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้น

ถ้าต้องเดินทางไปกลับเล่นทั้งสโมสรกับทีมชาติ
ก็เลยพูดคุยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับนักเตะเรียบร้อย
ผมว่าเด็กก็อยากจะเล่นกับรายการนี้ท้าทายนะครับ
แดดแอนโทเบโก ก็ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้อุ่นเหมือนกันใช่คือยืนยันแล้ว

ปีอันนี้เป็นรายการที่มันต้องหยุดให้อยู่แล้ว
ก็จะเรียกทั้งสี่คนนะครับมาคัดตัวเป็นหนึ่งในแคนดิเดต

ยังไงก็ติดอยู่แล้วแหละถ้าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะในกรณีที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ออกมาโพสต์คลิป แล้วก็พูดถึงสาเหตุที่ผลงานทีมชาติไทยในช่วงหลังๆไม่ค่อยดีนะคะ
เนื้อหาก็พูดถึงเรื่องการติดผู้เล่นทีมชาติผ่านเอเย่น
ซึ่งเรื่องนี้นะคะรายวัชเขาก็ออกมาพูดนะคะว่าไม่ค่อยพอใจ
บอกว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมาเลย
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในยุคที่ตัวเองคุม
แล้วก็นักเตะทุกคนที่เรียกเข้ามาก็เป็นการตัดสินใจของทีมงานสตาฟโค้ชนะคะ
แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้ไม่ได้ยินเรื่องแบบนี้อีก
ส่วนประเด็นของฟุตซอลนะครับเอาซะหน่อยแล้วกันครับ
เพราะว่าคุณวสันมีวงนะครับผู้จัดการทีมแบงคอก บีทีเอสนะครับ
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไม่พอใจหลังจากที่ บางเตี้ยนะครับโค้ชสุชินเอี่ยมฉลาด
คุณซื้อของทีมโดนโทษแบนเพิ่มเติมนะครับ
เพิ่มเติมอีกก็ทำให้โดนแบนสองนัดและปรับเงินเพิ่ม
ก็มันมีผลสำคัญคือพรุ่งนี้เนี่ยเจอชนบุรีไม่ได้ลงเจอท่าเรือ
มันเป็นเกมที่ตัดลุ้นแชมป์กันเลยเพราะว่าไปมีปัญหาคือโดนแบนก่อนหน้านี้
แล้วขึ้นไปอยู่ด้านบนอัธจันทร์แล้วก็มีการส่งเสียง
เหมือนกับมาช่วยลูกทีมแก้เกมซึ่งมันห้ามแล้วเขาก็เลยแบนนะครับ
นอกจากนี้นะคะนาวินรัตนาวงศวรรค์นักเตะคนสำคัญของทีมก็ถูกแบนด้วย
จากกรณีที่ไปเตะขวดน้ำ
ก็เลยทำให้เกมบิ๊กแมชอย่างที่พี่เจบอกไป
ที่จะต้องเยือนชนบุรีสุดสัปดาห์นี้ไม่ได้ลงแข่ง
ใช่เพราะว่าเขาอุทธรณ์มามันก็ต้องรอผลการตัดสินอีก
นะครับซึ่งไม่รู้ว่าอุทธรณ์กันยังไงนะครับ
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะได้เห็นหรือเปล่า

อันนี้คือภาพเกมปัญหาก็คือเจอกับแคท
แล้วก็นาวินเนี่ยไปทำฟาวซึ่งจะจากภาพช้าเนี่ย

แต่ว่าอันนี้คือว่ากันตามภาพนะครับก็เลยเป็นปัญหาที่สโมสรนี้น่ะ
เขาไม่พอใจเพราะว่าโดนปรับไปเยอะโดนแบนไปเยอะ
โดนปรับเนี่ยเป็นเงินรวมกันสามคนผู้จัดการทีมก็โดนรวม หกหมื่นสามพัน บาท
ซึ่งนายวสันก็บอกว่าที่ผ่านมาทีมไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการตัดสินเลยนะคะไม่มี
แล้วก็มีการเอื้อประโยชน์ต่อสโมสรที่เป็นแชมป์เก่า

เรานำเสนอมุมมองแต่ว่าไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะครับ

สำหรับคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาท